วงจรปิดนาทีที่รถเก๋งฮะเสียหลัก เหินข้ามเกาะกลางแล้วไปชนกับป้ายบอกทาง แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนเสียงดังสนั่นเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนเศรษฐกิจหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองสมุทรสาครสมุทรสาครเมื่อตอนช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับ
ประมาณสักเกือบเกือบตีสี่ที่เกิดเหตุฮะมีรถยนต์สามคันจอดในบ้านถูกชน
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงใกล้ๆประมาณสักตีสี่ ตัวเขาเองนอนอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ส่วนบ้านหลังที่เกิดเหตุที่รถเหินข้ามเกาะกลางพุ่งเข้ามาชนเนี่ย
บ้านหลังนั้นมีคุณย่ากับญาติญาตินอนอยู่ครับ
รถที่เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนนมานั้นเป็นรถยนต์สีขาว
ผู้หญิงเป็นคนขับครับอายุประมาณสามสิบปีเศษ
อาการสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาครแล้วนะฮะ
แล้วคุณดูสภาพรถสิครับเนี่ยคือล้อชี้ฟ้าเลย
และรถคันอื่นเองก็พังเสียหายด้วยครับ
ในฝั่งของเจ้าของบ้านบอกว่ารถที่จอดอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยเสียหายสามคันครับ

เจ้าหน้าที่นั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น
ไล่เช็ควงจรปิดของเพื่อนบ้านคาดว่า
คนขับรถน่าจะขับมาด้วยความเร็วสูง
หลังจากนั้นรถเสียหลักเหินข้ามเกาะกลาง
กับป้ายบอกทางตรงจุดนี้แล้วเหินเข้าไปชนกับบ้านของชาวบ้านอีก
เดี๋ยวรอการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ก่อนที่จะดำเนินการตามกฎหมาย